โชกแรงก็เลยหยุดทำงานแล้วขึ้นไปหลบบนบ้านเพียงสามนาทีเท่านั้นเองนะครับ
เริ่มมีลมเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆตีเข้ามาในตัวบ้านฝนสาดเข้ามาก่อนบ้านจะทรุดพังเลยนะฮะ
เพราะดีที่เขาคลานหนีออกมาได้สำเร็จและเวลานั้นลูกสาวออกไปเล่นที่บ้านเพื่อน
ถ้าหากอยู่ในช่วงเกิดเหตุอยู่ในบ้านแบบนี้คาดว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ได้นะครับ
จากลูกสาวจะนอนอยู่ตรงบริเวณหลังตู้ที่มันติดกับเสาบ้านและเสามันพังลงมาในจุดนั้นพอดีเลยนะครับ
ผมก็ขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านไปอยู่แป๊บเดียวครับไม่ถึงสามนาทีครับ
ฝนลมมันเริ่มตีเข้ามาแรงเข้ามาเรื่อยเสร็จแล้ว ผมสังเกตดูน้ำที่มันหยดข้างข้างฝานะครับ มันจะย้อยมาเต็มเลย ผมอยู่บ้านก็ไม่เคยเห็นมันย้อยเปียกขนาดนี้สักที
ผมเห็นสังเกตสังกะสีที่เป็นฝาบ้านผมนะครับ มันมันยุบเข้ามา มันยุบเข้ามาปั๊บ ผมแค่มันยุบเข้าเห็นแค่ตรงนั้นนะครับ หลังคาบ้านผม
ลอยไปเลยครับ คราวนี้ ผมก็ตกใจนะมันเห็นหลังคาบ้านเอ้าตายแล้วผมก็ถอยออกมาครับกลัวสังกะสีมันจะมาบาดเรา มันจะมาตัดคอเราอะไรเงี้ยผมก็เลยถอยออกมา พอมาถึงเสาต้นนี้ครับ ผมรู้สึกว่าบ้านมันโค้งมันไม่โค้งครับ แต่ผมเดินเดิน คือพยายามจะเดินออกไปจากตรงนั้นนะครับ มันเดินไม่ได้ปั๊บเดียวทุ่มเลยเงี้ยเสียงบ้านมันทรุดลง
ช่วงนี้ต้องย้ำนะบ้านเรือนประชาชนเราจะต้องดูโครงสร้างบ้านนะครับ ดูอุปกรณ์ต่างๆให้แข็งแรงด้วยนะฮะด้านของนายอำเภอวังโป่งนะครับนายอำเภอนาวินสังคมาศก็ได้สั่งการให้หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุพายุฝนในครั้งนี้แล้วนะครับ ค่ะ
ผู้ชมก็ส่งมาอำเภอบ้านบึงชลบุรีฝนตกติดต่อกันมาแล้ว สี่ วันที่ตำบลคลองกิ่วนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่งมาด้วยบอกว่าที่สัตหีบก็ฝนตกเหมือนกันอากาศดีมากนะคะ ค่ะ หลาย ๆ พื้นที่สภาพอากาศช่วงนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะเต็มไปด้วยฝนนะคะคุณผู้ชม